สารจังหวัดพัทยาได้อนุมัติออกหมายจับคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
แล้วก็ขืนใจลูกจ้างสาววัย สิบเจ็ด ปี
แล้วก็บังคับให้ดูตัวเองมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาด้วยนะคะ
มีหมายจับออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม
สถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยาบอกว่า
คดีนี้ในจ้างเนี่ยอ้างตัวเป็นตำรวจกองปราบราม
แล้วก็ไปขืนใจลูกจ้างสาววัยสิบเจ็ดปี
และบังคับให้นั่งดูตัวเองมีเพศสัมพันธ์กับภรรยา
คือตอนนี้ศาลจังหวัดพัทยาอนุมัติออกหมายจับ
นายโจหรือบุคคลตามภาพแล้วนะคะ
ข้อหาก็คือคมคืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยใช้กำลังขู่เข็นด้วยประการใด
โดยผู้อื่นอยู่ในสภาวะที่ไม่อาจขัดขืนได้
ส่วนแฟนสาวของนายโจตำรวจสอบสวนแล้ว

ตอนนี้ผู้บังคับบัญชาได้สั่งกำชับ
ให้เร่งติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาในคดีนี้ให้ได้โดยเร็ว
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ค่ะคุณผู้ชมไปตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุ
ภายในซอยทัพพระยา สิบห้า หมู่ สิบ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี
ก็พบว่าบ้านหลังนี้ถูกปิดเงียบมีเครื่องหมายตำรวจกองปราบที่ผู้ต้องหาติดไว้
อยู่ที่ประตูหน้าบ้านก็ถูกแกะออกไปแล้วนะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าก่อนหน้าที่ผู้ต้องหาจะไปอยู่ที่เนี่ย
ก็ไปว่าจ้างเพื่อนบ้านให้ไปทำความสะอาดอยู่บ่อย
แต่หลังเกิดเหตุผู้ต้องหาก็มาเอากุญแจบ้านคืนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ